เราก็แค่ได้ตะโกนแต่เราไม่รู้ว่าลูกเรารอดไม่รอด
เมื่อวานนี้ชาวจังหวัดบุรีรำตกอกตกใจนะคะ
จู่เห็นควันไฟเนี่ยพวยพุ่งออกมาทีนี้เนี่ยพอไปสืบสวนเนี่ยทราบว่า
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ผู้ต้องขังเนี่ยพยายามแหกเรือนจำจังหวัดบุรีรำ
สาเหตุมาจากผู้ต้องขังชายคนหนึ่งค่ะซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุดคือประหารชีวิต
เข้าไปก่อวอร์ดบอกว่ามีคนในเรือนจำเนี่ยติดโรคโควิดมาแล้วเอาข้อความเนี่ยไปบอกคนในเรือนจำสุดท้ายแล้วนะคะก็เลยเกิดเหตุการณ์ จลาจลขึ้นค่ะมีการ
ทำลายสิ่งของกระจกจุดไฟเผาเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์เกิดสักประมาณเกือบเที่ยงของเมื่อวานพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ของเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานนี้นะคะ
ย้อนกลับให้ดูเหตุการณ์แบบนี้ค่ะทั้งเสียงกระจกแตกเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะนะคะตำรวจ
ก็ต้องลงพื้นที่นำกำลังเข้าไประงับเหตุ
คือเบื้องต้นผู้ต้องขังได้พยายามทุบทำลายสิ่งของ
ภายในเรือนจำพยายามที่จะหลบหนี
จากนั้นสักพักหนึ่งก็มีกลุ่มควันไฟลอยขึ้นมา
ชาวบ้านก็แห่กันไปดูนะคะ
เหตุการณ์จราจนนี้เกิดขึ้นภายในเรือนจำกลางจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมถนนสายบุรีรำประโคนชัยตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์
ระหว่างที่ตำรวจนำกำลังเข้าไประงับเหตุ
ผู้ต้องขังพยายามทุบกระจกด้านทางเข้าเรือนจำ
เพื่อจะหลบหนีเหตุการณ์ค่อยทวีความรุนแรงขึ้น
ที่สุดแล้วตำรวจไม่ไหวแล้วขอวิทยุกำลังเสริมมาเลยค่ะ
ก่อนที่ผู้ต้องขังจำนวนหนึ่งนะพยายามปีนกำแพงด้านหลัง
คือด้านหลังมันเป็นป่าสองข้างทางติดกับถนนชุมชน
ผู้ต้องขังจำนวนหนึ่งพยายามปีนกำแพงรั้ว
สูงสักประมาณสามเมตรออกไปทางด้านหลังค่ะ
ตำรวจใช้วิธีโดยการระงับเหตุก็คือยิงปืนขู่เป็นระยะ
เพื่อไม่ให้ผู้ต้องขังหลบหนีแต่ตอนนั้นไม่มีใครสนใจเลยนะคะ
นี่คือภาพมุมสูงที่ทำให้เราได้เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
ตอนที่ตำรวจพยายามยิงปืนขู่เป็นระยะ
ผู้ต้องขังที่พยายามจะหลบหนีไม่มีใครสนใจค่ะ
จากนั้นผู้ต้องขังเอาล่ะเริ่มแล้ว
จุดไฟเผาภายในเรือนจำแบบนี้นะคะ

ทำให้ไฟไหม้แล้วก็มีควันไฟพวยพุ่งแบบนี้ขึ้นมา
แล้วมันลามใกล้กับบริเวณโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์
ลุกลามเข้าไปที่เรือนนอนนะคะ
ต่อมาค่ะกำลังตำรวจเอาไม่อยู่จริง
ต้องขอกำลังเสริมจากทหาร
เป็นทหารจากค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก
แล้วก็ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
และเจ้าหน้าที่เรือนจำกว่า ห้าสิบ นายนะคะ
นำกำลังเข้าไปควบคุมพื้นที่โดยรอบเรือนจำ
เพื่อป้องกันผู้ต้องขังหลบหนีเพิ่มเติม
แล้วก็เตรียมเข้าไปเคลียร์พื้นที่ภายในเรือนจำ
เนื่องจากว่าตอนนั้นผู้ต้องขังบางส่วน
เขาก็ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจไม่ได้คิดจะหลบหนีด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่ตะโกนเลยบอกว่าใครที่ไม่เกี่ยวหมอบลง
ก็ให้เป็นสัญญานะคะว่าไม่ได้คิดจะหนี
หลังจากนั้นผู้ต้องขังค่ะรวมตัวกันนะคะ
ผู้ต้องขังที่คิดจะหลบหนีไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปด้านใน
ก็เลยทำให้สถานการณ์ณตอนนั้นยังตึงเครียดอยู่
จนกระทั่งเวลาดำเนินเรื่อยมาค่ะ
เจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
บางส่วนแปดคนนะตอนนั้นนี่ค่ะ

แล้วก็อยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มผู้ต้องขังที่ยังคงหลบหนีไปอีก
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าที่สุดแล้ว
ตัวเลขผู้ต้องขังที่หลบหนีไปทั้งหมดเท่าไหร่
เราโทรสอบถามไปที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
คุณสมศักดิ์บอกว่าผู้ต้องขังอาศัยจังหวะที่ผู้คุมเรือนจำ
กำลังปรับปรุงห้องกักโรคโควิดสิบเก้า
อาศัยจังหวะนี้แหละค่ะเผาทำลายโรงเลี้ยงอาหาร
ซึ่งในเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต
คาดว่าสาเหตุการก่อเหตุน่าจะมาจากผู้ต้องขังชายคนหนึ่ง
เป็นคนก่อโหวตก่อวอร์ดไปบอกผู้ต้องขังคนอื่นว่า
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะตอนที่ผู้ต้องขังทั้งหมด
แวะที่ห้องของชาวบ้านแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปเอารถของชาวบ้านหลบหนีไป
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามติดตามจับกลุ่มตัวมานะคะ
หลังจากนั้นค่ะเหตุการณ์ก็ดำเนินไปเรื่อยนะคะจนกระทั่งเวลาสักประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชทัณฑ์พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีธีริศักดิ์ตันตินวชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามค่ะเดินทางมาถึงที่เรือนจำ
แล้วก็มีการปรึกษาหารือกันนะคะมาบริหารสถานการณ์ด้วยตัวเอง
ห้ามไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปข้างในบันทึกภาพแล้วก็ทำข่าว
หลังจากนั้นค่ะเหตุการณ์ก็คลี่คลายมาเรื่อยจนกระทั่งสองทุ่ม
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐบอกว่าสถานการณ์สามารถควบคุมได้ทั้งหมดนะคะ
ยืนยันตัวเลขผู้บาดเจ็บทั้งหมดหกรายไม่มีผู้เสียชีวิต
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังทั้งหมด
แยกคุมตามเรือนจำใกล้เคียงแยกเป็นชายแล้วก็หญิงสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
ตอนนี้เหลือในเรือนจำอีกสักประมาณห้าร้อยคนนะคะอยู่ระหว่างการคัดแยก
รวมทั้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐบอกว่าสามารถควบคุมตัวผู้ต้องขังที่หลบหนีไปได้เจ็ดคน
แต่ยังไม่สามารถยืนยันตัวเลขผู้ต้องขังทั้งหมดว่าที่หลบหนีไปทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องอัปเดตกันอีกทีตอนเช้าวันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยค่ะ เมื่อเข้าคลี่คลายสถานการณ์นะครับเข้าเผชิญเหตุก็พบว่ามีผู้ต้องขังอยู่ภายในเพียงประมาณห้าร้อยคนอยู่ในอาการสงบเรียบร้อยนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่นะครับพร้อมโล่พร้อมอาวุธเข้าไปก็สั่งให้หมอบแล้วก็นอนอยู่ในแดนพยาบาลควบคุมไว้เป็นที่เรียบร้อยส่วนผู้ต้องขังจำนวนประมาณ
ได้ทยอยนะครับใช้รถของเรือนจำบ้างตำรวจบ้างทหารบ้าง
ทยอยไปคุมขังในเรือนจำข้างเคียงทั้งหมด ขณะที่เข้าคลี่คลายสถานการณ์
ไม่มีการต่อสู้ไม่มีการขัดขวางไม่มีการใช้อาวุธนะครับ
ทุกรายขณะนี้ภาวะอยู่ในสภาพเรียบร้อย มีแต่ทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย
คือเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยนะคะอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่า
นำตัวผู้ต้องขังที่พยายามจะแหกเรือนจำกลับมาได้แล้วเจ็ดคน
ส่วนที่หลบหนีตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนนะคะว่าจำนวนเท่าไหร่
เดี๋ยวตอนเช้าวันนี้เราอัปเดตสถานการณ์แล้วก็ตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อคืนเจ้าหน้าที่คงทำงานกันอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ
กว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ก็ปลาเข้าไปสองสามทุ่มแล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงกระจกแตกได้ยินเสียงมีการทุบทำลายนะคะ
มาดูกันหน่อยว่าอาวุธที่ผู้ต้องขังใช้ในการก่อเหตุจราจนมีอะไรบ้าง
มีอาวุธทั้งมีดพระมีดดาบอาวุธดัดแปลง
แต่อธิบดีกรมราชธรรมยืนยันนะคะว่าไม่มีอาวุธปืน
ผู้ต้องขังที่มีอาวุธใส่แมสใส่หน้ากากปิดบังใบหน้า
เป็นทับหน้าในการต่อรองกับเจ้าหน้าที่พร้อมกับเผาทำลายอาคารเสียหายเกือบทั้งหมด
เหลือเพียงอาคารพยาบาลที่ยังคงใช้การได้นะคะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมีอาวุธครบมือ
แล้วก็เข้าไปควบคุมได้สถานการณ์ก็เลยสงบลงค่ะ
วันนี้จะต้องมีการสอบปากคำผู้ต้องขังทั้งหมดที่สามารถจับกุมมาได้แล้วนะคะ
หาหัวหน้าหาต้นต่อของขบวนการการก่อเหตุครั้งนี้
พร้อมกับต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุจลาจลค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผลพวงจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
ผู้ต้องขังก็คงกลัวตายแล้วก็ไปกุเรื่องสร้างเรื่องหาพวกนะคะ
ก็เลยกลายเป็นเหตุจลาจลเกิดขึ้นที่เรือนจำบุรีรัมย์ค่ะ ส่วนที่เมื่อวานนี้จัง